สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาใครได้ไปดูคอนเสิร์ตพี่ต้อมพี่พี่
ป้อมพี่โต๊ะอัศนีวสัน อัศนีวสันที่เมืองทองธานีกันบ้างเล่นมุกโดนซะเอง
อะต้องไปตรวจโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ย
หลังจากที่มีการรายงานเรื่องของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นหนึ่งในนั้นไปดูคอนเสิร์ตมาวันที่ สิบเก้า ธันวาคมแล้วเขาก็ติดโควิด สิบเก้า ด้วยมาดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะ
วันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมามีคอนเสิร์ตเชื่อว่าหลายคนไปกันเพราะว่าอัศนีวสันต์เนี่ยโอ้โหเขาเป็นวงดนตรีที่ รุ่นคุณเลยใช่ไหมคะ
ดังฮะ โอ้ยหลายยุคหลายสมัยทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่ ดังมากจริง
คือเป็นเพลงอมตะและเป็นคู่หูดูโออมตะที่ไม่ว่าจะจัดคอน
เมืองทองธานีเนี่ยเต็มฮะ แน่นเลย
และแน่นอนก็ที่จัดคอนเสิร์ตถึงแม้ว่าจะเห็นว่ามีคนสวมหน้ากากอนามัยอยู่
แต่ว่าระยะมันก็ใกล้กันอยู่นะคะ อะ ครับ
นี่นะคะเพจเฟซบุ๊คกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เนี่ย
เปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สิบเจ็ด รายจากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายในวันนี้
โดยเขารายงานบอกว่าผู้ป่วยรายที่เก้าสิบเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสี่สิบหกปี
แล้วพอเปิดไทม์ไลน์ของเขาดูมีประวัติเดินทางไปชมคอนเสิร์ตที่เมืองทองธานีค่ะ
ก่อนจะตรวจพบว่าเป็นโควิดสิบเก้าไล่ไทม์ไลน์ไปเลยนะคะ
ธันวาคมบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงไปหาเพื่อนที่เป็นผู้ป่วยยืนยันโควิด สิบเก้า
จากนั้น๒๐๒๕ธันวาคมอยู่แต่ที่บ้านไม่ได้เดินทางออกไปไหนเลย
จากนั้นยี่สิบเจ็ดธันวาคมตีห้าถึงหกโมงเช้าไปตลาดบางบอนค่ะ
วันนี้เนี่ยคือวันที่เขาเริ่มมีอาการไข้ไอมีน้ำมูกไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะคะโดยขับรถส่วนตัวไป
จนกระทั่ง ยี่สิบแปด ธันวาคมผลออกมาว่าเขาติดโควิด สิบเก้า แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
ทีมข่าวเราเนี่ยไปสอบถามผู้จัดคอนเสิร์ตดังกล่าวก็คือคอนเสิร์ตของอัศนีวสันต์แล้วนะคะ
ตอนนี้ทางผู้จัดบอกว่าขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน เลยยังไม่สามารถให้ข้อมูลกับรายละเอียดได้ แต่ยังไงก็ตามถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะประสานมาเนี่ยทางผู้จัดคอนเสิร์ตบอกว่ายินดีให้ข้อมูล